พาไปดูเรื่องของหิวไม่เกี่ยวกัน
พาไปหิว ทำไมพาไปหิวเช้าๆแบบนี้ต้องหิวแน่นอนนะคะ พาไปที่จังหวัดพะเยา
ไปดูขนมบ้าบินกันหน่อยเขาบอกหอมอร่อยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งที่ค่ะพาไปชิมหมูสะเต๊ะนะคะที่จังหวัดสุโขทัย

ผมอนุญาตให้คุณผู้ชมกลืนน้ำลายไปด้วย
หรือคุณผู้ชมที่กำลังทำเมนูไหนเนี่ย
ให้ลูกหลานตอนเช้าแบบนี้ส่งมาบอกกันหน่อยนะ
ทำหมูสะเต๊ะนะ หรือว่าไปซื้อดี
ซื้อก็ได้หมูสะเต๊ะเนี่ยนะฮะ
ภาพนี้นะคะเป็นคุณพี่สายบัวเวียงนาคอายุห้าสิบเก้าปีหรือว่าป้ากรนะคะ
อยู่ในอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย
กำลังปิ้งหมูสะเต๊ะลูกค้านี่รอเต็มหน้าร้านเลยนะคะ
เขาบอกว่ามีจุดเด่นคือเนื้อนุ่มมากปิ้งจนหอม
และนำไปทานกับน้ำจิ้มรสเด็ดเข้มข้น
คุณป้าสายบัวเล่าให้ฟังว่าขายหมูสะเต๊ะมา สี่สิบ ปีแล้วนะคะ
ก่อนหน้านี้มีลูกค้าประจำซื้อตั้งแต่ไม้ละห้าสิบสตางค์
ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะปัจจุบันขายไม้ละสี่บาท

แล้วก็มีลูกค้าที่เคยกินครั้งแรกติดใจในรสชาติ
เมื่อผ่านมาก็แวะซื้อทุกครั้งเลยนะคะ
แต่ละวันขายได้ประมาณ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน
ไม่ใช่บาทนะไม้ โอ้โห
หากเป็นช่วงเทศกาลมีลูกค้าโทรไปสั่งจองหมูสะเต๊ะ
ก็จะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลย

บ้าบินโบราณ เมื่อกี้คุณเว้นจังหวะไว้ทำไม

คุณระเบียบมั่นแสวงอายุหกสิบเจ็ดปีนะคะ
ขายอยู่ในตลาดสดอาเขตในตัวเมืองพยาว
ขายกันตั้งแต่เช้าตรู่แสดงว่าตอนนี้เปิดขายแล้ว

มะพร้าวหอมนะเนี่ย อร่อยนะคะน่าอร่อยนะคะ
ส่วนบ้าบินร้านนี้ชื่อร้านนางระเบียบ
มีขายที่บริเวณนี้ร้านเดียว
และก็ยึดกรรมวิธีทำแบบโบราณด้วยนะคะ
คุณระเบียบบอกว่าได้รับการสืบทอดทำขนมบ้าบินมาจากคุณยาย
แล้วก็ขายในตลาดแห่งนี้ สามสิบสี่ ปีแล้ว
ขนมบ้าบินโบราณสูตรป้าระเบียบ
จะหอมกรอบอร่อยกำลังดีค่ะ
ขายราคาชิ้นละสองบาทห้าสิบสตางค์
มีรายได้วันละ สามพัน ถึง สี่พัน บาทเลยนะคะ
อกจากนี้ป้าระเบียบยังได้ทำขนมบ้าบิน
ถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ติดต่อกันมาแล้วถึงสามปีค่ะ